มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เจวิแห่งแฉแหลกแยกวิพานั่นเองค่ะ
สัปดาห์นี้มาพร้อมเรื่องราวการแฉของนางเอกหน้าโป๊ะ
หน้าโป๊ะที่ว่านี่คือศัลยกรรมจนโป๊ะเชะเด้งดึงกันเลยทีเดียวนะคุณ
มากเลยธรรมชาตินึงแล้วด้วยนะคะไม่ได้เสกมาด้วยตัวเองค่ะ
สวัสดีขอบคุณค่ะคุณหมอมาด้วยนะคะเพราะว่าผ่านมีดหมอมาอย่างหนักหน่วงนะคะ
ไหนก็สวยแล้วนะคุณอัพเลเวลมาแล้วเพราะฉะนั้นไปอัพเลเวล
ในเรื่องของความรักกันต่อเลยนะเห็นบอกว่าเธอเนี่ยไปหวานเสน่ห์
พระเอกหน้าละอ่อนมาด้วยทั้งที่ตัวเองก็มีหวานใจไฮโซอยู่แล้ว
ตายใครอะเจวิเชิญค่ะเชิญแฉค่ะอยากรู้ค่ะ
แวดวงมายาน่ากลัวเวอร์
ไม่ใช่แค่ดาราชายที่หื่นกระหายสาวนะจ๊ะ
แต่ดาราหญิงที่ดูสวยซิงปิ๊งปังก็ร้ายไม่เบา
อย่างนางเอกน้องใหม่หน้าศัลยกรรมที่เจวิขอเมาส์
ใช้เสน่ห์ลวงลับอ้อยเหยื่อพระเอกไก่อ่อนวิกอโศก
บอกฐานะทางบ้านอู้ฟู่ตะลุยเที่ยวเมืองนอก
แท้จริงคือไปทุบหน้าใหม่
ส่วนรถหรูก็เป็นของแฟนตีไฮโซตัวจริง
แต่ชีมาหลอกพ่อพระเอกไก่อ่อนว่า
ไม่มีแฟนใสๆซิงซิง
แค่พ่อไก่อ่อนหน้าใสจับมือ
ชีก็แอปใสหนูใจสั่นคันไปหมดละ
แต่เรื่องมาโปะตรงที่นางหลอกพระเอกว่า

เดินมีคนเห็นควงกับแฟนตีปาร์ตี้ทองหล่อ
เพราะพระเอกตามไปเจอจังสามคน
คุณน้องดาราสาวแอปใส่เลย no care ตกหน้าหงายจ้า
ก็โง่เองทำไมนี่บอกไว้เลยว่า
หลอกคบหวังจะดังแต่กลับไม่ดัง
ไหนๆรู้หมดแล้วก็ขอเลิกนะคะ
ว้ายร้ายอะไรขนาดนี้คุณน้อง

ขวัญคิดไม่ออกเลยจริงค่ะคุณผู้ชม
จริงดาราบ้านเราสวยธรรมชาติไม่มีใครศัลยกรรมสักคน
เขาบอกว่าเป็นคนที่แบบหน้าแบ๊ว
แบ๊วแล้วก็ปฏิเสธตลอดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำศัลยกรรม
อย่าพูดอะไรเยอะไปมากกว่านี้นะคะ
เอาไว้คุณผู้ชมไปทายกันต่อในเพจบันเทิงไทยรัฐก็แล้วกัน
แล้วก็สัปดาห์หน้ามาเจอกันได้อีก
กับเจวิเราจะเจอกันทุกวันเสาร์เลยนะคะ

จริงเหรอคุณอยากรู้เรื่องชาวบ้านตลอดเวลา ตั้งแต่รู้จักกัน

เข้าไปเลยในเพจบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ